ทีนี้เรื่องนี้มาเตือนภัยผู้หญิงกันหน่อย
มีผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบแปดปีเป็นผู้เสียหาย
เธอบอกว่าเธอนั่งรถสองแถวไป
แต่เธอถูกจับขออภัยจับก้นเนี่ยแหละ

ใช่ค่ะเพื่อจะได้นำไปดำเนินคดีนะคะ
แล้วเธอบอกว่าเธอจะเอาผิดเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดด้วย

โอ้โหนี่คือเป็นจังหวะที่คือลงไปแล้วอะค่ะ

คือผู้เสียหายพยายามตามถ่ายนะคะจะให้เห็นหน้าซะหน่อย
คลิปนี้นางสาวหญิงอายุยี่สิบแปดปีผู้เสียหายเอามาเปิดเผยไว้ค่ะ
หลังเกิดเหตุถูกผู้ชายคนนี้ลวนลามด้วยการจับก้นขณะโดยสารรถสองแถว
สวนผักเขตตลิ่งชันกรุงเทพช่วงเที่ยงเมื่อวานค่ะ
เธอก็เลยนำคลิปนี้มาโพสต์เตือนภัยทางเฟซบุ๊ก
นางสาวหญิงอายุยี่สิบแปดปีผู้เสียหายบอกว่า
วันเกิดเหตุเนี่ยเห็นไหมคะฝนกำลังตก
เธอโดยสารรถสองแถวคันสีฟ้าเนี่ยจะไปซื้ออาหาร
แต่ระหว่างกำลังจะลงรถอยู่แล้วเนี่ยค่ะ
ผู้โดยสารชายรายหนึ่งที่นั่งอยู่เบาะซ้ายฝั่งเดียวกับเธอเนี่ย
ระยะห่างกันประมาณหนึ่งช่วงแขน
จับก้นเธอเฉยเลยค่ะขณะที่เธอกำลังลุกขึ้นกดออด
เธอเลยต่อยสวนไปด้วยนะไปโดนหัวไหล่ของคนก่อเหตุในหนึ่งที
ทำให้ผู้ชายคนนี้ตกใจแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปเลยคือ

พยายามวิ่งตามไปจะดึงหน้ากากอนามัยออก
แล้วก็หยิบโทรศัพท์ที่อยู่กระเป๋าหลังของกางเกงยีนเธอเนี่ยถ่ายคลิปเป็นหลักฐาน
แต่คือไม่ทันไงเขาวิ่งหนีไปก่อนเนี่ยอย่างที่เห็น
โอ้เนี่ยตอนนั้นฝนตกด้วย ใช่เนี่ยก็เลยแค่เห็นหลังไวๆคือพยายามจะไปดึงกระชากหน้ากาก
แต่ไม่ทันนะคะฟังเสียงของผู้เสียหายหน่อยนะคะ
หนูก็เลยโอเคต้องแจ้งต้องโพสต์ให้คนสวนผักรู้ว่า
มันมีแบบนี้นะอย่างน้อยจับมันไม่ได้อะไรยังไง
คนอื่นเขาเห็นคลิปเราเขาจะได้ระวังตัวหรือ ถ้าเขารู้ว่าเป็นใครมันก็คือจะง่ายขึ้น
แล้วก็ด้วยอะความเจ็บใจก็เออ ถ้าใครเห็นก็ฝากต่อยมันด้วยนะ
คือจังหวะนั้นเราก็คิดว่า ไม่น่าต่อยแค่ไหล่มันอะ
แบบทำไมไม่ไม่ ไม่ทำมันเยอะกว่านี้ แต่คือตอนนั้นมันตกใจมาก
แบบตกใจ คือมันก็เป็นครั้งแรกอะที่ที่ตัวหนูโดนโดนอะไรแบบเนี้ย
เนี่ยนะคะเจอเหตุการณ์อย่างนี้ส่วนใหญ่ผู้หญิงจะตกใจ
ยังไม่ทันตั้งสติทำอะไรก็หนีไปก่อนแล้วเนี่ยนะคะหลังจากที่โพสต์คลิปนี้ลงโซเชียลปรากฏมีชาวเน็ตค่ะ
มาแจ้งเบาะแสบอกว่าผู้ก่อเหตุชื่อเล่นว่าในฉุน อายุเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปีแล้วนะ
แล้วก็อาศัยอยู่แถวนั้นแหละอยู่ย่านสวนผักสิบเก้า เป็นเด็กวัดด้วยค่ะ ค่ะ
ย่านมหาสวัสดิ์อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีก็มีการรวบรวมหลักฐานเนี่ยนะคะ
ไปแจ้งความกับตำรวจสนตลิ่งชันไว้เพื่อดำเนินคดีต่อไปนะคะโอ้โห
ดูซิภัยสังคมนะขึ้นรถสองแถวก็ยังจะโดนลวนลาม
ไม่แล้วประเด็นคืออายุไม่ใช่น้อยนะ โอ้โหแต่แต่ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ไม่ควรทำ นะคะ ใช่ค่ะ ค่ะ